จักรยานยนต์ใช่ไหมไม่ใช้มือเปล่า ใช้ หมวกกันน็อกค่ะอืม

ฟาดกันต่อสู้กันแทนหมัดเป็นนวมหรือเปล่าไม่แน่ใจติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
นี่ป่ะนี่นี่ใช่ไหมที่มีลงมา ค่ะ
อุ้ยอุ้ย เป็นพระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพ
ฟาดกันไปฟาดกันมานะคะ
คลิปนี้ เนี่ย บันทึกได้จากกล้องหน้ารถ เป็นมุมที่สุดท้ายมาอยู่กลางเฟรมพอดีเลยนะคะ อ้าว ๆ โอ้โฮ
เห็นเหตุการณ์ที่เขา ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็เริ่มถอดหมวกกันน็อกออกฟาด
แล้วก็มีการไปเหยียบ จักรยานยนต์ของคู่ กรณีซ้ำนะคะรถอืม

วินาทีนี้ชายสวมหมวกกันน็อกสีขาวเดินมาจากรถของตัวเองนะคะ
ก่อนจะต่อยหน้าคนขับรถจักรยานยนต์อีกคันที่ตามหลังมา ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนลาดพร้าวนะคะ
จะเห็นว่ารถจักรยานยนต์สองคันเนี่ยขับตามกันมาโดยใช้หมวกขาว
หันมาโต้เถียงกับชายอีกคนที่ขับตามหลังมานะคะก่อนเปิดศึกทะเลาะกัน
ซึ่งเพจดังค่ะก็แชร์คลิปจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเขียนบอกว่า
มวยปะล่ะ มอเตอร์ไซค์ทะเลาะวิวาทก่อนถึงปั๊มเชล สาขาลาดพร้าว ร้อยสิบสอง ค่ะ
มวยปะล่าคือมวยปะล่านะคะเลยบอกไงว่าเอ๊ะหมวกกันน็อกหรือนวมนะคะ
ผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะบอกว่าต้องมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้แน่ๆเลย
ซึ่งบางคนก็มองว่าตัวเล็กใหญ่ไม่สำคัญให้สู้เขาอย่าวิ่งหนี
ขณะที่อีกฝ่ายก็แนะให้ใจเย็นๆ ค่อยพูดค่อยจากันนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีผู้วิจารณ์นะคะช่วงที่ทั้งคู่เนี่ยผละจากกัน
มีจังหวะที่ชายหมวกขาวทำท่าจะเปิดกระเป๋าหยิบอะไรบางอย่าง
นี่ไงเนี่ยค่ะภาพนี้ค่ะ นี่ค่ะ คนก็เอ๊ะ อาวุธมีดหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นปืนนะคะ
อ๋อแล้วก็ไม่ได้หยิบ ใช่แต่สุดท้ายก็ไม่ได้หยิบนะคะชายคนนี้
คว่างหมวกกันน็อกตามด้วยนะเดี๋ยวรอดู อ่า อ๋อนี่ไง
โอ้ยเสียดายหมวกกันน็อกเหมือนกันนะคะเนี่ย ใช่ค่ะ ก็ต้องขี่ไปเอาแหละ
สุดท้ายชายคนนั้นเนี่ยที่เหมือนจะควักอะไรบางอย่างก็ขี่จักรยานยนต์ไปนะคะ
คู่กรณีก็คว่างหมวกกันน็อกตามหลังอย่างที่เห็น
ทีมข่าวของเราติดตามเรื่องนี้สอบถามไปยังเจ้าของคลิปค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลาเจ็ดโมงของเมื่อวาน
คู่กรณีทั้งสองคนยืนทะเลาะกันอยู่ตรงหน้ารถของตัวเอง
หลังเกิดเหตุก็ได้บอกให้ชายหมวกกันน็อกดำไปจอดรอในปั๊มเชลข้างทาง
เพื่อจะนำภาพจากกล้องให้เป็นหลักฐานนะคะ
งงเนาะอืม เพราะว่าอืม ใช่ ค่ะหมวกกันน็อกเนี่ยเอาไว้เป็นหมวกนิรภัยไม่ได้เอาไว้เป็นอาวุธ เข้าใจอะไรผิดไหม
นะใจเย็นๆเหมือนเดิมค่ะ อากาศเย็นลงแล้ววันนี้
ก็ใจเย็นๆกันเหมือน เดิมนะคะ ค่ะ